ดูเรื่องนี้หน่อยใครเคยเจอแบบนี้บ้าง
มีพ่อบ้านท่านหนึ่งอยู่ที่จังหวัดเลย
เขากลุ้มใจมาก เจอไข่ทั้งเหี่ยวแล้วก็ย่น ทำไมคะ
อันนี้ไม่ได้ทะลึ่งนะไข่ไก่
วิ่งนี้ถ้าภาพไม่ขึ้นนี่ดิฉันยังไม่รู้จะถามคำถามไหนต่อดีเลย
ไข่ไก่จริงด้วยไม่ใช่ของเล่นนะ
ไข่ปลอมหรือเปล่า ของจริงเลย
มันอุ้ย นี่ถ้ามองไกลนึกว่าไส้กรอกเหมือนกันนะ นี่

นั่นน่ะสิ ปกติเปลือกไข่ไก่นี่โอ้โหตึงเปี้ยเลยนะ
ใช่ค่ะ อ่านี่ฮะทุกผู้ชมครับ
นี่คือไข่ของคุณอนุวัฒน์ ไข่ไก่ของพี่อนุวัฒน์ดีกว่า

ไข่ไก่ของพี่อนุวัฒน์อายุหกสิบสองปีอยู่ที่จังหวัดเลยนะฮะ
ไม่ได้ฟองเดียวนะฮะนี่มากันแบบทั้งล็อตเลยที่ซื้อมา
พี่อนุวัฒน์บอกว่าวันนั้นไปออกกำลังกายเสร็จ
ก็ไปแถวตลาดสดเทศบาลเมืองเลยนะ
เห็นรถกระบะมาจอดขายไข่ไก่สามสิบฟองเก้าสิบบาท

ยุคนี้สมัยนี้โอ้โหเฉลี่ยแล้วแค่ฟองละสามบาทมันก็ถูกอยู่

พอเนี่ยฮะจะเอาออกมาต้มเอามาวางทิ้งไว้ก่อนนะ
ยังไม่ได้ไปดูอะไรแบบทีแรกดูมันก็โอเคดี
พอกลับมาถึงบ้านเอาอยู่ดีจะเอาออกมาต้มมันเหี่ยวได้ยังไง
ท่านผู้ชมต้องมีคำถามในใจว่าเอาแล้วแล้วไข่ไก่ข้างในอะไข่ขาวไข่แดง
งเป็นยังไงพี่เขาลองตอกไข่ให้ดูนะฮะนี่ไอ้เปลือกเหี่ยวเนี่ย

เอาฟังพี่อนุวัฒน์หน่อยฮะ

หลังจากกลับบ้านแล้วเนี่ย ก็ไม่ได้ทำอะไร
พอตอนเช้าคิดว่าจะเอาไข่ไก่ที่ซื้อมามาต้มทาน

พอแกะถุงออกมาก็เจอไข่มันลายลักษณะนี้ทั้งหมดเลย

ผิวแบบลายแบบเราก็ไม่เคยเจอมาก่อน

พอตอกไปครั้งแรกก็เหมือนไข่ไก่ทั่วไป

พอทิ้งไปสักครู่หนึ่งเข้าไปดูใหม่
ไข่แดงรู้สึกเริ่มเหนียวผิดปกติเหนียวข้น

ก็เลยก็เลยสงสัยอยู่เหมือนกันว่ามัน

คือไข่แดงไข่ขาวด้านในจะว่าปกติเสียทีเดียวก็คงไม่ใช่

เปลือกไข่ไก่ที่มีลักษณะแบบนั้นน่ะ
ทำให้แม่ไก่เนี่ยป่วย พอแม่ไก่ไข่ออกมาเนี่ยไข่ไก่ของแม่ไก่ตัวนั้นเนี่ย
มันเลยไม่สมบูรณ์หรืออาจจะหลายตัวก็ได้นะแม่ไก่บางตัวติดเชื้อหนัก
ก็ถึงขั้นตายได้ส่วนไข่ไก่ที่ออกมา สามารถนำมาทานได้นะอาจารย์ออสบอก
แต่ยังไงก็เอาให้สุกก่อนเพราะความร้อนสามารถฆ่าเชื้อโรคได้อยู่แล้ว
และที่สำคัญไวรัสดังกล่าวเนี่ยมันไม่ติดต่อสู่คน
ไวรัสปอดอักเสบของไก่อะ นี่ พี่อนุวัฒน์ก็น่าจะสบายใจขึ้นระดับหนึ่ง
ก็แปลว่าเอาไปทานได้ปกติเพียงแค่ว่าต้องเอาไปประกอบอาหารเมนูไหนก็ได้ให้สุก
เอาให้สุกหน่อย แค่นั้นเองนะคะอุ้ยก็ถือว่าได้ไข่ถูกนะ
เว้นไข่ลวกไปก่อนพี่ช่วงนี้ เอาให้สุกไปก่อน ใช่ เอาให้สุก